เรื่องราวการเลิกรากันระหว่างแพทิเซียกูธแล้วก็พีชพัชระเนี่ย
ยังเป็นประเด็นที่สังคมกำลังจับตามองอยู่ในขณะนี้ ประเด็น Talk of the
คาวเลยอะถูกต้องแล้วค่ะและล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ค่ะ
แพทิเซียเองเนี่ยได้ออกมาเปิดใจบ้าง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้พีชก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ
โดยครั้งนี้เนี่ยแพทิเซียเองได้ออกมาเคลียร์เป็นครั้งแรก
วันนี้บันเทิงไทยรัฐก็เลยเทียบเสียงสัมภาษณ์ของทั้งคู่
มาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งนึงนะคะ
แบบต่างฝ่ายต่างฝ่ายต่างฟิลต่างอารมณ์
ถึงบทสรุปการเลิกรากันของทั้งคู่ค่ะ
ตามสภาพ เขาก็เขาก็คุยกับเราเขาก็บอกว่าแบบเออมัน ไม่ได้ตั้งใจ คำว่าไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่หนูไม่ได้โกรธเขาเลยนะคะพอหนูทบทวนจริงๆแล้วอะ ที่ผ่านมาทุกอย่างหนูหนูว่าหนูก็คิดดีแล้วแล้วหนูก็ทำเต็มที่แล้ว ความรู้สึกนี้ ทุกคู่ของทุกคนมีปัญหา
แล้วเราคิดว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาบอกทุกคน

เราคิดว่าถ้าปัญหานี้มันจบกัน
โดยที่ว่าการที่เราให้โอกาสกันเนี่ยมันก็น่าจะจบ
แต่ทีนี้เนี่ยมันเกิดการที่ว่าเราให้โอกาสกันไปหลายครั้งแล้ว

สุดท้ายแล้วมันก็เป็นตามที่เห็น

เราก็พยายามให้โอกาสกันว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นได้ไหม
หรือเราจะปรับอะไรยังไงสุดท้ายแล้วมันไม่เวิร์
มันเป็นการตกลงของเราทั้งคู่ค่ะ
แล้วก็ปัญหามันก็มีมาสักพักแล้ว
แต่ที่เราตัดสินใจที่จะใช้คำว่าเลิกจริง

สาเหตุหลักๆมันคือ หนึ่งคือผมว่าเราก็ไม่ communicate กัน
สองมันก็เป็นเรื่องของ บุคคล นะครับ
เขาเพิ่งอายุแบบยี่สิบสองเขาเด็กมากนะ
ความผิดพลาดที่เขาเจอเราก็เจอ
หนูก็ได้เรียนรู้

หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนูแบ๊วใสตั้งแต่แรก
ไม่ว่าใครทั้งหน้าหน้าไหนก็เสียใจหมดนะครับ

ผมก็คือหน้าที่ที่ผมทำ เขาพยายามยื้อหนูไว้แล้ว

เพิ่งได้เจอพี่เขาที่งาน

ตอนนี้นะคะไม่ได้สนิทอะไรกัน
คืออยู่ในฐานะคนรู้จักกันจริง
หมีโอเคค่ะก็อาจจะมีการแซวกันจริง

แล้วโอเคค่ะหนูรู้ตัวว่า
ตรงนี้ทำมันอาจจะไม่เหมาะสม
แต่ว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเกินเลย

คือแพทยอมรับว่าเป็นการแซวพี่โน๊ต
มันก็คือการแซวกันนะคะในฐานะเพื่อน
นั่นแหละค่ะและหลังจากฝ่ายหญิงแถลงข่าวจบปุ๊บ
โซเชียลก็ลุกเป็นไฟอีกรอบนะคะ
เพราะมีคนขุดภาพเก่ามาปล่อย
อ้างว่าเจอแพทริเซียด้วยแฮชแท็ก

ซึ่งภาพดังกล่าวโพสต์เมื่อวันที่สิบสามสิงหาคม
ชาวเน็ตก็เลยตั้งคำถามว่านุ่มปริศนาในภาพเนี่ย

ซึ่งก็ขัดแย้งกับที่แพทย์ให้สัมภาษณ์ว่า
เป็นเพียงแค่คนรู้จักกันนะคะ
บอกว่าไม่ได้สนิทกันเป็นคนรู้จักกัน
ใช่ก็แพทย์บอกว่าเป็นเพียงแค่คนรู้จักกัน

รวมไปถึงเค้กนั่นก็ถือว่าเป็นการแซวกันเฉย
เดี๋ยวรอติดตามกันเชื่อว่าประเด็นนี้ยังคงร้อนแรงกันอย่างต่อเนื่องนะ
ทวิตเตอร์ยังคงมีการพูดถึงกันเยอะมากเลย